เหตุการณ์ของการที่จะไปกลับรถ
พอจะไปกลับรถและตัดเลนเท่านั้นแหละฮะ
ก็ชนเขาให้เหมือนเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะครับ
มอเตอร์ไซค์ถูกชนกระเด็นเลยฮะ

เขาไม่เป็นไรแต่รถเขา
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ระทึกจริงนะครับ
ต่อหน้าต่อตาคุณดูมอเตอร์ไซค์ดิ
เขาจะตีขวาออกมาเพื่อจะกลับรถและตีขวาหลายเลนนะฮะ
รถกระบะมาทางตรงก็เสียหลักครับ
พุ่งมาชนกาดเร็วตรงเกาะกลาง
คุณดูสภาพรถนี่ กลายเป็นซากอะโอ้ย
ใช่ค่ะตอนรถคันที่ติดกล้องหน้ารถกำลังคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่เลย

ผู้หญิงในสายก็ยังงงนะฮะว่าเป็นอะไรเป็นอะไรฮะ

คนที่อยู่ในรถที่ติดกล้องนะเงียบไปสักพักนึง
หลังจากที่ตะโกนอะไรแบบนี้
ปฏิหารอย่างหนึ่งก็คือคนขับรถคันนี้ที่พังเสียหายเนี่ย
ลงมาจากรถรอดชีวิตได้แต่ก็บาดเจ็บนะครับใช่

นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้พร้อมกับเขียนข้อความ

เห็นลอยไปตามลมหลายคันแล้ว
หมายถึงถูกชนกระเด็นไปหลายคันแล้วนะครับ

เดือดร้อนชาวบ้านที่หลบไม่ทันด้วย

ส่วนบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ
เห็นตรงกันบอกว่าถนนต่างจังหวัด
มักจะมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ก็ขี่ออกมาจากไหลทาง

หรือไม่ก็จะออกขวากลับรถทันที

เพราะรีบจะไปไวแต่กลัวว่าจะไปไม่ถึงนะสิ

แล้วทำให้เพื่อนร่วมทางเขาประสบอุบัติเหตุแบบนี้นะฮะ

เตือนภัยเตือนใจกันก่อนตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับ